คุณผู้ชมคะคราวนี้มันเป็นเรื่องที่มันกลายมาเป็นดราม่าในโลกโซเชียลอีกแล้ว
ผู้หญิงคนนึงเนี่ยเธอชอบทุเรียนมากพอ
ไปเห็นทุเรียนก็น่ากินไงสั่งพ่อค้าแต่ปรากฏว่าจ่ายตังค์ไป
สิ่งที่มันได้มาเนี่ยมันน้อยก็เลยเกิดมีวิวาทะขึ้น

โกงโกงอย่างนี้มัน แต่มันไม่ได้โกงเลย ไม่ลองคิดดูดีๆนะ
ที่สงสัยเพราะว่าคือจริงจริงอะมันควรจะต้องมี

ลองลองแกะดูดิด้วยด้วยราคาเนี้ยที่เดินกลับมาถามเนี่ยเพราะว่าข้องใจ
สัยว่าอาจจะไม่โกงก็บอกมาดีเพราะว่า สงสัยมันจะพูดพูดได้ไงสงสัย งั้นก็อย่างนี้เลยค่ะถ้า

ต้องบอกก่อนพิกัดตรงนี้อยู่ริมถนนเลยนะ

แล้วเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยเห็นว่า

ขายทุเรียนพันกระดุมโลละร้อยห้าสิบ

เธอได้ทุเรียนมาแค่สามภูเล็ก

แล้วก็มีภูเล็กฝ่ออีกหนึ่งภูรวมเป็นสี่ภู
แต่เธอดูรูปร่างทุเรียนข้างนอกเนี่ย
คิดว่าน่าจะได้สักประมาณห้าถึงหกภู

ก็เลยมีการเถียงกันว่ามันไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่า

ปรากฏว่ากลายเป็นคลิปอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
นี่เขาเอามาเปรียบเทียบกับขนาดปากกาให้เห็นเลยนะคะ
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยเธอขู่ว่าจะโทรแจ้งตำรวจ
แม่ค้าทางฝั่งเมียนะ
ก็เลยยอมคืนทุเรียนให้แล้วก็แกะลูกใหม่ที่มันใหญ่กว่า
เธอก็จ่ายเงินในส่วนที่มันน้ำหนักเพิ่มให้

ไม่แน่นะเวลาที่เราเห็นทุเรียนข้างนอก
แกะออกมามันอาจจะไม่ได้ภูตามข้างนอกก็ได้

ก็เลยสอบถามคุณผู้ชมคนที่สันทัศน์เรื่องทุเรียนบอกมาหน่อย

เออเนี่ยค่ะมันก็กลายมาเป็นประเด็นนะคะ